คุณผู้ชมคะยุคนี้สมัยนี้กระแสโซเชียลมีเดียเนี่ยกำลังมาแรงเลยนะคะ
แล้วพื้นที่ส่วนตัวของเหล่าดาราในโลกโซเชียลเนี่ยกลายเป็นว่าถูกเหล่าเกลียนคีย์บอร์ดยึดพื้นที่นะ
เข้าไปคอมเมนต์ต่างนานายิ่งใครมีประเด็นเฉามีประเด็นดราม่าเนี่ยโอ้โหโดนยับเลย
แต่บางคนยังไม่ทันจะทำอะไรเลยด้วยซ้ำอย่างหนุ่มหมากปรินเนี่ยก็โดนกับเขาเหมือนกันซวยไหมล่ะคุณ
อยู่ก็โดนซะอย่างนั้นไม่ได้ทำอะไร ผิด นะคะคือก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าตัวได้มีการโพสต์รูปเกี่ยวกับการทำงาน เขา ทำอะไรเขาทำอะไร
แต่ไม่รู้ไปเจอคอมเมนต์แบบไหนนะคะได้โต้กลับแบบเจ็บจี๊ดเลย หนุ่มหมากตอบกลับแบบนี้ว่าติดตามผมให้ตลอดนะครับแล้วจะรู้ว่าความคิดแย่ๆของคุณไม่จริงเลยสักนิดอืม
ขอให้มีความสุขกับความคิดแบบนี้นะครับเป็นห่วงนะครับ แรงไหมคือ ปกติเนี่ยหมากอะจะไม่ค่อยตอบโต้อะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะจะเป็นเพราะอะไรไปฟังจากปากของเจ้าตัวกันเลยดีกว่าอืม
มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รุนแรงแต่ว่า แค่อยากจะแค่อยากจะสั่งสอนในทางที่มันถูกต้องเท่านั้นเอง ไม่โกรธครับ ตอนพิมพ์ก็คือปกติมากๆก็แค่แบบแนะนำวิธีการที่จะปรับปรุงจิตใจให้มันดีขึ้น เออเราเรา เราก็ทำได้แค่นั้นน่ะ
เอาจริงๆนะ ตอนนี้นะนอกจากมารยาททางสังคม มารยาทในโลกโซเชียลก็สำคัญ อันนี้ไม่ได้พาดพิงใครแต่หมายถึงว่าคือทุกคนนะต้องเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและ กันด้วยนะคุณ เออ อืมค่ะ อืม ค่ะอืม เข้าใจบัวมันมีหลายเหล่า บางเหล่าที่ลึกที่สุดเนี่ยโดนบุกโบกปูนซีเมนต์ทับเข้าไปอีก อาจจะขึ้นยากนิดนึง เออนั่น แหละ
นั่นน่ะแล้วขอขอขอดอกบัวไปไหว้พระหน่อยได้ไหม อะพักเรื่อง ซีเรียสเอาไว้ก่อนทีนี้มาดูเรื่องความน่ารักของคู่หมากคิมกันบ้าง ค่ะ

ก็มัวแต่ไลฟ์อยู่นี่ไงไม่ตอบไลน์
งานนี้หนุ่มหมากปรินเขาก็บอกเรื่องขำ
จะตอบได้ยังไงต่อยมวยอยู่

ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็คงผมต่อยมวยอยู่
ผมก็ให้เพื่อให้ให้นักมวยเขาถือให้ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นก็เราอาจจะต่อยอยู่นะครับ

แหม ทำเก่งอะเดี๋ยวก็ไปง้อ
เดี๋ยวกลับไปก็แบบตัวเองขอโทษนะ
เราแบบต่อยมวยอยู่จริงอะไรแบบนี้หรือเปล่า